เป็นเรื่องที่ยังคงถกเถียงกันอยู่นะครับในฐานะแฟนบอลเองเนี่ย
ก็ไม่สบายใจอยู่แล้วนักเตะเองก็ไม่สบายใจ
สโมสรเองก็ไม่สบายใจนะครับกับเรื่องราวที่อาจจะไม่มีการถ่ายทอดต่อแล้วก็ทำให้เงินชดเชยที่สโมสร
ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะครับเมื่อมีการพูดคุยกันนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือจะต้องเปิดใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายสมาคมเองนะครับ
ก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วว่าไม่สามารถจะกลับมาถ่ายแล้วสดได้ในช่วง
อาทิตย์หลังจากนี้ตามที่เจ้าของลิขสิทธิ์นั้นร้องขอไปนะครับ
แล้วก็ชี้แจงด้วยนะครับว่าก่อนนี้มีการได้ส่งหนังสือไปแล้วนะครับ

พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ได้แจงสามเหตุผลที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ไม่สามารถกลับมาแข่งขันได้ภายในสิบสี่วัน

ปัจจุบันทางสวบคยังไม่ออกคู่มือการจัดการแข่งขันกีฬาออกมา
ทำให้สมาคมนั้นยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้
เพราะเข้าข่ายนะครับผิดพรกร
ส่วนข้อสองครับแต่ละสโมสรยังคงมีนักเตะที่ยังไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้
โดยเฉพาะตัวต่างชาติแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการในการกักตัวของภาครัฐ
หากแข่งขันก่อนนะครับจะทำให้นักเตะที่ผ่านการซื้อขายในช่วงเวลานี้
ไม่สามารถลงทะเบียนแข่งขันกับต้นสังกัดใหม่ได้
สมาคมเปิดเผยว่าสามารถจะปรับลดลงได้ขึ้นอยู่กับการเจรจาของทั้งสองฝั่ง
ซึ่งสมาคมก็เข้าใจถึงเหตุผลบางประการที่ฟุตบอลไม่สามารถแข่งขันได้ตามกำหนด
ซึ่งสมาคมก็พร้อมจะเจรจากับผู้ถือลิขสิทธิ์รายนี้เพื่อให้ได้ข้อสรุปในประเด็นนี้ครับ
ค่าลิขสิทธิ์นะครับที่ต้องจ่ายให้กับสมาคมตามสัญญามีทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ
ก็แบ่งจ่ายนะครับเป็นสามงวดงวดละสี่ร้อยล้านบาท
ก็ตามกำหนดเดิมจะมีกำหนดชำระในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ครับ
ว่าเห็นด้วยหรือว่าคัดค้านกับมตินี้
หากคัดค้านให้ส่งหนังสือกลับมาที่สมาคมภายในสิบห้าวัน
แต่ว่าทางครูนั้นไม่ได้ตอบหนังสือดังกล่าวกลับมา
ในส่วนตรงนี้ครับสมาคมมีเอกสารที่สามารถยืนยันความจริงได้ทั้งหมดครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
แต่คงจะมีการพูดคุยในเร็ววันนี้แหละครับ
ส่วนตลาดซื้อขายนักเตะดูเมืองทองครับก็คึกคักหน่อย
มีการเปิดตัวนักเตะดาวรุ่งนะครับ
เปิดตัวพิชาอุตรากองกลางทีมชาติไทยชุดซีเกมสองพันสิบเจ็ดที่คว้าเหรียญทอง
แล้วก็มีคนอื่นด้วยนะครับที่มาเพิ่มเติมพิชาเนี่ยสัญญาสามปีนะครับ
ก็ย้ายมาเห็นบอกค่าตัวไม่ถึงสิบล้านเพราะว่าสัญญาใกล้จะหมดกับสมุทรประการแล้วด้วย
ก็ถือว่ากลับรังเก่าอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนภูมินแก้วตากองกลางหนึ่งคนก็เป็นเด็กเก่าของเมืองทองเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีการยืมตัวฉัดมงคลทองคีรีครับ
มาจากการท่าเรือด้วยสัญญายืมตัว
พี่ชายในวัยยี่สิบสี่ก็เล่นได้นะครับ

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้ว